ส่วนชาวมหาสารคามมีเรื่องน่ายินดีเฮแล้วจ้าทุเรียน
ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตขายแล้วแม้หน้าทุเรียนพอดิบพอดีเลยอะ
มาที่นี่เลยสวนโฮมฮัก

เจ้าของสวนคือคุณอุบลนนทนำ
อายุสี่สิบแปดปีเรียกว่าที่นี่เป็นสวนผลไม้ผสมผสานบนเนื้อที่เก้าไร่นะ
เขาปลูกหลายอย่างมีทั้งฝรั่งกิมจูมะม่วงน้ำดอกไม้กล้วยขนุน
แต่เขาคิดต่อยอดปลูกทุเรียนเพิ่มและทุเรียนที่ว่านี้คือทุเรียนหมอนทองด้วย
ทุเรียนเนี่ยปีแรกเป็นทุเรียนรุ่นแรกที่ปลูกสิบต้นเหลือรอดสองต้น
ให้ลูกออกผลผลิตเป็นที่น่าพอใจ
ถึงแม้จะสองต้นแต่ว่าน่าพึงพอใจคุณดูต้นหนึ่งลูกดกมากเลย
ชาวสวนเขาก็อยากลองปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมมาปลูกทุเรียนเพราะว่าทุเรียนเนี่ยเป็นผลไม้ที่ขายได้ราคาสูงใช่ไหมคะ
ก็เลยทดลองปลูกดูว่าจะได้ผลผลิตเหมือนที่จังหวัดจันทบุรีหรือเปล่า
เริ่มจากเอาต้นพันธุเรียนหมอนทองมาทดลองก่อนเลยคุณ
ปลูกไปเลยสิบต้นอย่างที่บอกตอนแรกตายไปแปด
เหลืออยู่สองจากนั้นก็เรียนรู้ลองผิดลองถูกกันไปศึกษาอย่างจริงจัง
จนทุกวันนี้ปลูกรอดไปแล้วห้าสิบ
ต้อง ถูกต้องคุณทุกอย่างมันต้องเกิดการเรียนรู้
มันมีผิดมีพลาดได้คือการทำการเกษตรมันไม่ได้ง่าย
มันมีโรคมันมีรามันมีอะไรต่างเกิดขึ้นเยอะมาก
มันจะต้องมีความผิดพลาดแต่ว่าเราก็เรียนรู้พัฒนาปรับปรุงกันไป
คุณอุบลบอกว่าในอนาคต
รื้อมะม่วงออกเลย ให้เหลือทุเรียนกับฝรั่งเป็นหลักเพราะว่าโอ้โฮ
ทุเรียนได้ราคาใช่ไหมก็คาดว่าทุเรียนห้าสิบจะปลูกได้อีกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบต้น
จากห้าสิบเป็นร้อยห้าสิบอะคิดดูลื้อเลยมะม่วงเอา
แต่ต้องบอกว่าทั้งมะม่วงและทุเรียนต้องใช้ระยะเวลาปลูกนาน
เพราะว่าทุเรียนเนี่ยถ้าเราลงใหม่มันก็ไม่ได้ให้ผลผลิตในปีสองปี อย่างน้อยห้าปี
ที่บ้านที่ฉันปลูกอยู่ก็รออยู่
ผ่านมาห้าเดือนแล้ว น้องใบตอง

เรากำลังพูดถึงห้าปีใช่ไหมทุเรียน

เดือนแล้วก็ต้องรอหน่อย

หวังว่ามันจะโตนะ
ตอนนี้เม็ดมันเริ่มจะแทงออกมาเหมือนถั่วงอก

ก็ถือว่าดี แต่คุณปลูกนานแล้วน่าลุ้น

ก็ยังต้องรออยู่ ใช้เวลา ต้องใช้เวลาเนาะ

ใครสนใจอยากจะไปศึกษาหาข้อมูลอะไรต่าง
ไปได้ที่สวนโฮมฮักมหาสารคามนะจ๊ะ
เจ้าของสวนเขายินดีให้บริการติดต่อสอบถาม